สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด อะไรเม หนูจะสดยังไม่มา
กล้อง ใหม่ ให้เยอะอืมนะฮะโอเค เนาะ ตามนี้ไปก่อนแล้วกัน
ทุลักทุเลกัน อ้าวโหเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ ทำไม
สวัสดีคุณผู้ชมนะคิดถึงมากเลย นี่ไม่เจอกันมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ
น่าจะ ห้าวันเหมือนเดิม รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ยอืมนานมากนะ นานนานนานนาน
วันนี้หนุ่มจัดให้เต็มที่ ง่วง อุ้ยอย่าเพิ่งง่วงสิ
วันนี้อุตส่าห์ได้มาเจอกันจริงต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะ
เราจะเห็นเรื่องของคุณครูหรือว่าอาจารย์ที่แบบว่าคุกคำทางเพศเด็กนักเรียน
นักเรียน ใช่เราเห็นข่าวนี้กันออกมาเรื่อยอะนะคะ
จนล่าสุดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรก
ก็มีการเปิดเผยออกมาหลังจากมีการประชุมนะคะคอรมอ
บอกว่าท่านนายกเองเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มีการกำชับออกมาว่า
จะต้องจัดการออกกฎหมายมาอย่างให้ถึงที่สุดนะคะรวมไปถึงอาจารย์เนี่ย
ถ้าเกิดมีการทำผิดหรือข้าราชการมีการทำผิดต้องให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเลย
ซึ่งก็มีมติเห็นชอบให้ออกจากราชการนะคะเรื่องของการกระทำความผิดของข้าราชการ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีชู้สาวล่วงละเมิดทางเพศคุกคามทางเพศ
การใช้สื่อออนไลน์ในการคุกคำทางเพศรวมหมดเลยนะคะ
หากพบว่ามีการกระทำความผิดหรือว่าเห็นว่าหลักฐานมันมีเพียงพอแล้วเนี่ย
สามารถที่จะใช้มาตรการมาตรฐานเดียวกันดำเนินการทางวินัยได้เลย
ก็คือให้ออกจากราชการทีนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เรื่องของการกระทำความผิดจัญญาบันของวิชาชีพครูหรือว่าผู้บริหารเนี่ยนะคะ
มติของกมวก็คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพครูรุษภา
บอกออกมาเลยบอกว่าให้พักใช้ใบอนุวาตประกอบวิชาชีพในระหว่างที่มีการสอบสวนนะคะ
เมื่อไหร่ที่มีการตั้งคณะกรรมการออกมาถ้าเห็นว่ามันใช่เนี่ยพักได้เลย
ไม่จำเป็นต้องรอให้การสอบสวนแล้วเสร็จสามารถทำได้
หรือในกรณีที่มีเรื่องของการประพฤติผิดจัญญบันร้ายแรงที่เห็นเป็นประจักษ์ออกมาได้เลยเนี่ยนะคะ
ก็คือให้สามารถที่จะพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ทีนี้การพักใช้ใบอนุญาตเนี่ย
ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของการล่วงละเมิดหรืออนาจารย์ทางเพศเท่านั้นนะคะ
ยังครอบคลุมไปถึงความผิดเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ความเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโดนด้วยเหมือนกันอันนี้
คือเขาบอกเลยว่าเรื่องยาเสพติดหรือการคอรัปชันนี่ล้วนแต่เป็นความผิดร้ายแรง
ดังนั้นนี่คือสามารถที่จะพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้เลย
เป็นแบบนั้นไปเลยนะคะเพราะว่าอย่างเนี้ยที่เราเห็นก็จะมีครูสอนสังคมค่ะที่จังหวัดสุรินทร์
ที่มีการบอกเอาล่ะเด็กนักเรียนติดรอน้องผู้หญิงก็บอกว่าเอ้า
ทำยังไงดีที่หนูสามารถจะไปแก้รอได้คุณครูสังคมบอกว่าถ้าอย่างนั้นอะมาคุยกับครูก่อน
แล้วถ้าครูพาไปอีกที่หนึ่งได้ไหมครูพาไปที่เนี่ยค่ะ โรงแรมม่านรูดกันเลยทีเดียว
อืมนั่นแหละน้องเพิ่งอยู่มสามนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการก็เลยมีการสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดทั้งศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เข้าไปเยียวยาดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับมีคำสั่งให้ครูคนดังกล่าวออกจากราชการเอาไว้ก่อน
กว่าจะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จหากปรากฏความผิดชัดเจน
ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำนะคะ
บอกว่า ต้องทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก
บุคลากรต้องเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติหากพบว่าประพฤติตัวไปในทางที่มันเสื่อมเสีย
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเรื่องของแบบพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติเนี่ย
ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่ต้องรีบจัดการค่ะก็หวังจะให้บุคลากรทางการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี
เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าเป็นที่เคารพแล้วก็ศรัทธาของลูกศิษย์ตลอดไป
กลับโดนอย่างนี้เยอะทั้งหญิงและชายนะ

วันนี้ถ้าสมมุติเราติดตามข่าวกันทั้งหญิงและชายนะ
เนี่ยมีการเอาจริงช่วงนี้แหละค่ะ
ไปกรณีของคุณแท้มมังกรฟ้า คุณแท

เลยล่ะเราก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าเจ้าหน้าตาของมังกรฟ้า
อายุยี่สิบกว่า
แล้วก็วันนี้แท้มเนี่ยมาแถลงข่าวพร้อมกับทนายของเขา
ทนายอนัญชัย เขาทำไมเขาชื่อทนายกระดูกเหล็กเพราะอะไร
ทนายอนัญชัยเพราะว่าแกก็แบบสู้โอ้โหทุกทุกรูปแบบอะ
อืม คือแกเป็นทนายดังนะฮะแล้วก็เอ่อเหมือนแบบ
ทำคดีใหญ่ๆมาหลายคดีนะฮะแล้วก็รู้สึกจะเป็นทนาย
ให้กับทางฝั่งของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วย ถูก
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเคยจำได้ไหมกรณีที่แบบมีการเอ่อ
เอ่อคนที่แบบเหมือนกับพิการที่ถูกลุม ฟันอะ อืมอืม

ด้วย ซึ่งวันนี้จริงจริงแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่
เฉพาะเอ่อของมังกรฟ้าของกองสลากพลัสเขาก็เอา
กองเอ่อลอตเตอรี่ออกมาให้เห็นเลยนะว่าของเขาเนี่ย
ถ้าไม่ขายตายแน่เนื่องจากว่าเออลอตเตอรี่อยู่กับเขา
เป็นแบบว่าโอ้โห เป็นล้านใบอะ เป็นล้านใบจริงจริงเอานี้ก่อนเอา
เราไปกันที่มังกรฟ้าวันนี้มังกรฟ้าเนี่ยนะฮะแทมเอง
แล้วก็ทนายอนันตชัยเนี่ยได้แถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงกับสื่อมวลชน
คือง่ายเลยหลังจากที่แรมโบอีสานหรือคุณเสกสกลอัตถาวงเนี่ย
นำหมายค้นของสารอาญาเนี่ยบุกเข้าตรวจค้นที่มังกรฟ้าลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าในแต่ละงวดทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
จะจัดสรรโคต้าลอตเตอรี่เนี่ยทั้งหมดเลยนะที่เราซื้อซื้อกันเนี่ยต่อหนึ่งงวด
เราเคยพูดให้คุณฟังกันแล้วคือหนึ่งร้อยล้านใบ ค่ะ
หนึ่งร้อยทุกหนึ่งล้านใบจะมีรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ
เพราะฉะนั้นคนที่ถูกคือหนึ่งในล้านในงวดหนึ่งจะมีคนถูกรางวัล
ตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่หนึ่งร้อยคนนะครับเอาง่ายง่ายเลยเมื่อเขาจัดสรร
ลอตเตอรี่จำนวนหนึ่งร้อยล้านฉบับมาเนี่ยออกเป็นสองระบบ
คือจัดสรรให้แก่ระบบตัวแทนจำหน่ายเขาจะมีตัวแทนจำหน่าย
จะมีตัวแทนจำหน่ายที่ขายกันอยู่ตอนนี้คือสามสิบเอ็ดล้านฉบับ
เขาก็จะไปจำหน่ายให้กับใครสามสิบเอ็ดล้านฉบับเนี่ยหนึ่งสมาคม
องค์กรมูลนิธิบุคคลทั่วไปรายย่อยคนพิการ
หรือเมื่อก่อนจริงแล้วเราจะต้องไปซื้อกันทหารผ่านศึก

มีโคต้าถึงสามสิบเอ็ดล้านฉบับนะฮะส่วนที่สองเนี่ย
เขาจะจัดสรรให้แก่ระบบซื้อจองล่วงหน้าหกสิบเก้าล้านฉบับ
อุ้ย หนุ่มอุ้ยทำไมเปล่ากลางวันไม่ได้อ่านหรือยังไง
อ๋อสะอึกนะหนุ่มสะอึก เออคือไอ้หกสิบเก้าล้านฉบับเนี่ย
เขาจำหน่ายให้กับใครผู้ลงทะเบียนลายย่อยฮะ
ซึ่งพวกเราเองทุกคนเนี่ยถ้าสมมุติอยากจะขายลอตเตอรี่เรามีสิทธิ์ลงทะเบียนนะ
แต่ได้หรือเปล่านะไม่รู้ ได้หรือเปล่านะไม่รู้
คำถามว่าไปลงทะเบียนกันที่ไหนผู้ลงทะเบียนลายย่อยเนี่ย
เขาจะไปลงแล้วไปลงทะเบียนกันปุ๊บไปรับสลากที่ทำการปรายศนีย์
ไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายย่อย ที่ปัญหามันแพงจริงๆก็คือการ
ไม่มีใครทำธุรกิจแล้วไม่ต้องหวังผลกำไร
สมมุติเขาบอกว่าจริงแล้วรับมาแค่เจ็ดสิบสองบาทด้วยซ้ำไปเมเจ็ดสิบสอง
บาทมาแปดสิบบาทกว่าจะไปถึงผู้ค้ารายย่อยมันก็เก้าสิบกว่าบาทอันนี้คือปัญหาจริง
ปรากฏว่าถ้าสมมุติเลขนั้นผู้ค้าได้เป็นเลขดังขึ้นมา กลายเป็นเลขดังขึ้นมาก็จะโกงราคาขายสูงมากเลย
ละสองร้อยสามร้อยถ้าขายไม่หมดคืออะไรฮะมันคือภาระ
มันคือภาระคือของติดมืออะลอตเตอรี่
ติดมือผู้ค้าจะต้องรับซื้อไว้เองทำให้เกิดการขาดทุนฮะ เขาก็
เลยคิดค้นวิธีว่าเฮ้ยมันเป็นภาระเนอะเราจะเห็นว่าบางคนที่
ถูกรางวัลที่หนึ่งบางทีก็คือเหลือติดมือแล้วก็ถูกก็เยอะไหมก็เยอะ
แต่ถ้าสมมุติมันไม่ถูกขึ้นมาล่ะมันกลายเป็นภาระของคนขาย
ตเตอรี่เขาก็เลยคิดค้นวิธีฮะว่าไอ้ผู้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเรา
ทำยังไงกันดีก็เลยเข้าสู่ระบบออนไลน์ที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มมังกรฟ้าซึ่งบริษัทเนี่ยได้รับประโยชน์เป็นค่า
ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคาเอง เป็นคนกำหนดราคาที่จะให้เขาซื้อว่าจะให้เท่าไหร่
ผู้ซื้อจะเป็นผู้เลือกซื้อลอตเตอรี่จากผู้ขายรายใดก็ได้ตามความพึงพอใจของเราว่าจะซื้อหรือเปล่า
เฮ้ยราคามันมาแค่นี้จะซื้อหรือเปล่าไม่ใช่มังกรฟ้าเป็นคนกำหนด
เขาบอกว่าผู้ขายที่เอามาร่วมจะเขาคิดห้าบาทถูกต้องไหมแต่เขาจะขายกี่บาท
มันเป็นของผู้ขายเขาแล้วว่าเขาจะกำหนดราคาเองเมื่อตกลงซื้อขายกันเสร็จปุ๊บ
ผู้ซื้อก็จะโอนเงินชำระค่าลอตเตอรี่เข้าบัญชีธนาคารของผู้ขายโดยตรงนะฮะ เขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งทางบริษัทมังกรฟ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดราคาลอตเตอรี่และการที่กล่าวหาว่าบริษัทเนี่ย
เป็นต้นเหตุของลอตเตอรี่แพงเนี่ยวันนี้มังกรฟ้าเขาก็แย้งกลับมาเหมือนกันว่าเฮ้ย
มันไม่เป็นธรรมสำหรับเขานะไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเลยนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ทุกคนเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตามแผงลอตเตอรี่หน้าปากซอยอะ
ก็ล้วนแต่ขายเกินเก้าสิบกันทั้งนั้นขายเกินราคากันทั้งนั้น
มีงวดที่ผ่านมาเนี่ยแปดสิบเยอะหน่อย ค่ะ
แถลงข่าวว่าตอนนี้ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเริ่มลดลงมาอย่างชัดเจนแล้วล่ะ
โดยจะมีการประชุมในเรื่องของกรอบราคาแปดสิบบาท

อีกทั้งวันที่แปดเมษายนเนี่ยก็จะมีการประชุมสรุปแนวทางร่วมกัน

แล้วก็รายงานคือนายกเขาก็อยากจะรู้เหมือนกัน

ต้องขับเคลื่อนที่แปดสิบบาทให้ได้

เขาบอกเขาพูดเล่นฮะเขาบอกเขาพูดเล่น

สลากมาแจกในทุนแลมโบ ลองฟังเสียง

เขาพูดเล่นเล่นเนี่ยขอฟังพูดเล่นเล่นอะลอง

ตอนเลือกตั้งพี่ไม่รู้มันมีเจ้าที่เขาจะต้องเข้า

ค่ะพี่พูดเลย

อันตรายเลย อ๋อ

ทีนี้พอพี่จะ

มันก็ พอไปจับกุมมันถึงมาแถลงข่าวว่า
พี่เคยเอาเงินมาได้ช่วย แต่หนูก็จะเอา

พี่โบฟังดูนิดนึงนะ คือ

คุยกับน้องเขาเพราะว่าแต่ลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลนะ พี่ต้องดูแลหนูด้วย เราเชื่อว่าคลิปนี้หลาย ๆ

คือเป็นเหมือนกับเป็นเว็บนะฮะ

มดดำกับรถเมย์เนี่ยมีลอตเตอรี่

อ่าก็จะไปบวกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า

คือซื้อหมดเลยซื้อเข้ามาแล้ว
อยู่กับเขาเลยเอ่อซื้อขาดมาเลยยัง

มา อ่าเจ็ดสิบเก้าบาทเขาขายแปดสิบเอา

นี่นะโอเคทนายตั้ม

เรื่องมาจากอย่างนี้

จริงแล้วก็มันเป็นข่าวมาแล้วนะ
ก็กรณีของทางฝั่งของสสเต้
นะฮะได้มีการไลฟ์นะครับและมี
การพูดคุยนะฮะร่วมกับทางฝั่งของทนาย

แจ็ค เนี่ยนะครับคือบาง

อยู่แคลิฟอร์เนียนะฮะแล้วเขาบอกว่า
มีบุคคลสำคัญนะเป็นน้อง
ตำรวจมั้งส่งเป็นผ้า
ผืนหนึ่งซึ่งเชื่อเป็นผ้าที่ คุณ
แตงโมเนี่ยผูกเอาไว้ แล้ว

อืม เดี๋ยวนะครับ

ใส่ ถุงมง ถุงมือ ทำเป็นแบบ กับถ้าพี่น้องแตงโมสา

เสียงดู ฟังเสียงน้อง ไอ้ชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วชัด ชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดแล้วอะดู
ดู ดูตรงเอว มีระบายเห็นไหมเป็นดวงดวง มีระบายด้วยนะ
ดวงดวง อืม เออคล้ายๆกันนะลัก
ษณะคล้ายกันนะไม่ได้บอกว่าใช่ อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ร้านนาตาลีก่อน อ่า
เดี๋ยวดูภาพที่บ้านตานิด
มันจะมีมีเลือด

คล้ายเลือด อ่าคล้ายคล้าย
เลือดโอเคได้

น่ะ อืมเนี่ย คือเรื่องนี้ทางทนาย

จริงแล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่า

เฟซบุ๊คไหม นะฮะ คือเขาโพสต์ข้อความนะหลัง

ตนเองนั้นมีหลักฐานนะครับ คือบอกว่า

ให้บังแจ๊กปั่นนะครับมันเสียราคา
คาให้คนมีปัญหาพวกจิต
พวกนี้หลอกลวงให้พื้นที่ออกทีวี
ลับหลังมันจะหัวเราะเยาะเอา

ต่อผมมาทั้งไลน์มาทั้ง

ในเพจหลัก รวมถึงสสเต้เนี่ยเอา

กับคนแบบนี้ครับมันเสียเวลาสสเต้กับ

ข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีก แล้วมี

หมา มันจะทำให้สังคมบางส่วนเนี่ย
ไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้น

แล้วสติครับสติอย่าให้รา
คาคนประเภทนี้เนี่ยฮะ อืม คือก่อนหน้านี้

อะคุณตังโมถูกส่งไปให้กับ
ผู้ใหญ่ในโตที่โรงแรมตอนนั้น

อันนี้อีก ก็นั่นไงก็คือมัน

คือพอสุดท้ายแล้วมันก็มันก็ไม่
ไม่ไม่ใช่อะเนาะแล้วที่สำ
คัญที่สุดเนี่ย คือผ้าผืน

ไม่ใช่อืมพูดไม่ใช่แล้ว

พื้นที่ไปเดินตามหาอะไรนะไป
ไม้เหรอ หรืออะไร ใช่ไหม เพื่อ

ที่ หล่นลงมาจาก นี่หรือเปล่า ที่หล่นลงมา ในคลิป
โธ่ เต้ นี่ อารมณ์ พี่หนุ่ม เพื่ออะไรก่อน
เอามาประกอบกับสิ่งที่ได้พูดไปว่า
เออเนี่ยมันอาจจะ ผมจะบอกให้นะ
คือคิดในตักกะง่าย

ผืนหนึ่งจากเมืองไทยไปอเมริกา

หยิบมาจากน้ำมาแล้วมัน

แล้วส่งนะมันต้องให้แห้งก่อนถูกป่ะ

หล่นแล้วไปเชื่อ คือจริงจริงส่งไป

อะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปอู้ต้องให้มหาลัยเอก

ที่นู่นก่อนไปหาบังแจ๊กก่อนเขาส่งให้

นะ มีเอาง่ายๆนะมีตำรวจเขา

คนหนึ่งส่งไปให้บังแจ๊กอ่าไปให้บัง

อืมผมถามแบบนี้

มีส่วนได้เสียอะไรบังแจ๊กจะให้
เขาให้เงินเขาเหรอผมถามว่า

ชั้นผู้ใหญ่ได้หน้ากว่านุ้ย อาจจะ

สรุปจริงจริงอะเจอไหมพี่เจอ
ผ้ามันจะมีผ้าอยู่ไหมไม่มี

คุยกับทางท่านเลขา

ว่าไม่ใช่หนุ่มคือมันมี

ติดอยู่กับตัวน้องนะฮะท่านธน
กิจ เส้นหนึ่งอะคือมันเป็นพระ
เป็นเป็นเสื้อโค้ดที่น้องเหมือนกับใส่สีน้ำ

เส้นหนึ่งอะเป็นเป็นเหมือนกับเป็น
เป็นเชือกสีขาวผูกอยู่แล้วผ้า

ไป ก็คือเลย ผ้ามันขาด

เป็นเชือกผูก นึกถึงพระลูกไม้ไหมล่ะ

เงี้ย แต่ว่าทางของเนี้ย ขอบยังอยู่
ครบอยู่เลย เนี่ยอ่า ค่ะ
เนี้ยแต่อันนั้นน่ะถ้าไปเปิดไป

ขาวตัวเองเห็นป่ะ น่ะ ไม่แต่

มันก็ขาดนะถ้ามีอะไรเกี่ยวนิดนึงนะคะมันจะขาดเลยอืมอืมเนี่ยแล้วลอง
ไปดูของบังแจ๊กดิ

ไม่เหมือนกัน ชายมันไม่เหมือนกัน

เดี๋ยวดูนะนี่นะเห็นไหม
ชายเชือกที่ผูกเนี่ย

อืม เนี่ย เดี๋ยวเอา

เลยอะมันจะเห็นชัดเลยตอน

อันนู้นดิเนี่ยมันคนละอันไปกัน
เรื่อย มันคนละอัน อืม เออ

การเก็บขอบตรงปลายด้วย อืม แล้ว

เมนอะ ที่ผูกตรงเอวนางอะ โอเคจ้ะ เขาน่าจะ อืม ไปเรื่อย

เปิดเองเนี่ยภาพเนี้ยของแตงโมเนี่ย

อืมผมเอามาผมเป็นคนที่ส่งไปให้

ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่า

แล้วยังไม่ได้ส่งให้ใคร อุ้ยนี่
ผมก็จะมีเห็นของผมนะ อะผมให้ดูอย่าง
ภาพนี้แล้วกัน อันนี้แค่ตัวอย่าง
นะ จะได้สิ้นสงสัยกันไปว่า

กันหรือเปล่า นะ บางภาพนะบาง

นี้นะขออนุญาตนะน้องแตงโมภาพนี้นะ
ผมไม่เคยเปิดเลยนะ ภาพนี้ผมไม่เคยเปิดนะผมขยาย
ให้ดูแล้วกัน มันใช่ป่ะ
อืมเออผมมายืนยันแต่แรก
ว่ามันไม่ใช่ ผมมีเต็มเลยแต่

ขู่ผมกว่าจะเอาออกอะไรออกมาสัก

ต้องแบบผ่านการกันกรองเพราะสังคม

มันจะเป็นประเด็นอะ
เป็นสอสอด้วย อย่างน้อยเนี่ยนะ
ผมจะบอกเลยมีความจำเป็นต้อง อะ

พิสูจน์ก่อนแล้วค่อยออกมาฟันทงว่า
เฮ้ยมันใช่ถ้าไม่ใช่

อืม มาจากการอะไรอะ เปิดโดยที่แบบ
ยังไม่ได้มีการกันกรอง ก็เหมือนกับขอนไม้
อะเธอค่ะคือผมก็ไม่รู้
พูดยังไงอะ ก็มันมี

อืม อย่างที่สองกระติก

ครับ เขาว่ายังไง เขา

ลูกเรารวบตึงของทุกคนแล้วมา

ลองอุ๊ยล่ะตอนนั้นน่ะ ถามย้ำ

ไหมหนุ่มหนุ่มฟังกูหน่อย

แอนนากับ หมอของขวัญ
หรืออะไรอย่างเงี้ย คือ
ไม่ได้ตอบว่าเขาจะฟ้องใคร แต่เขาบอกว่าเขา
จะไม่เขาจะไม่ฟ้องสังคมที่ไป
ด่าเขาเพราะเขามองว่าสังเขา
เข้าใจและสังคมเนี่ยรักแตงโม แล้วเขา

จริงในบางมุมที่เขาเองไม่ได้กลับ

เหมือนแบบทางฝั่งของโซเชียลหรือ

เนี่ยเหมือนกับเขาก็ได้การแบบชี้นำอะ
ในมุมที่ไม่ถูกต้องจากคนบางคน

ที่เหมือนแบบว่าพูดชี้นำไปใน

อ่าหรือว่าจะเป็นเอ่อฮิป

เขาเขาบอกว่าเขาอะ ที่หาย

บ้านเฉยๆนะเขาก็รวบรวม

นายความต่างนานา แล้ว

ตัวเองพูดด้วยเหมือนกัน คือวันนี้อยากจะพูด
พูดได้อยากจะบอกอะไรบอกได้

เองพูด อ่า อะไรแบบเนี้ย คือ อืม

ก็ อันตรายนะเพราะว่าเพราะว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็

ของจะมาของขวัญเลยหรือว่า

ตัวเองพูดมาว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้า

แบบเขาเสียก็มีสิทธิ์

พูดแบบกลางๆเลยนะอืมอืม
ข้อกฎหมายก็เป็นข้อกฎหมายนะข้อ

จ้งข้อเก่าหาคนบางคนเพิ่มอีกแล้ว ไม่รู้
จะเป็นใคร อ้าวคนบงการไงเธอ

ในห้าคนนั้นจะมีถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม

ก็ไม่ใช่น่าจะน่าจะตรงนี้สองคนน่าจะถ้าจะเต็มแล้วล่ะ
หรืออะไรก็ต้องรอไปดูอีกทีส่วน ฝั่งของแซนก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้กระติกก็เป็นไปได้
ถามว่าเพราะอะไรกระติกเป็นไปได้ก็เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเอ่อ
ทางฝั่งอายการเนี่ยท่านส่งคืนนะ ส่งเรื่องคืน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้มาสอบเพิ่มหรืออะไรไงหรือเปล่า
อาจจะไปพบอะไรยังไงอีกหรือเปล่าอาจจะมีการแจ้งเพิ่มอีกหรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้ อ่าก็คือพูดไว้เผื่อไว้นะ
อาจจะมีอาจจะเป็นกติกก็ได้หรืออาจจะเป็นแซนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมพรุ่งนี้ แต่ไม่ใช่ปอกับโรเบิร์ตแล้ว
ไม่น่าจะ อืมแต่ไม่รู้นะไม่รู้นะ ไม่น่าใช่แล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มก็ น่าจะสองสามคนนี้
อืม เหมือนคุณแม่เขามีการพูดแยบออกมา
ตอนที่มีกรณีที่สสเต้ออกมาพูดเรื่องผ้านี้ใช่ไหมคะ
คุณแม่บอกโอ๊ยมันไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าเรื่องมันกำลังจะจบ
คุณแม่เขามีพูดอันนี้ออกมาด้วยไง เรื่องมันกำลังจะจบ
มันจะจบแล้วมันจะอะไรอีกอย่างเงี้ยนั่นแหละนะคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปดูเรื่องโควิดต้องบอกว่ายังอ่วมมากจริง
คือโควิดเนี่ยยอดติดเชื้อก็ยังพุ่งอยู่นะคะสำหรับวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ราย
ในขณะที่ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค ค่ะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ทีนี้ผู้เสียชีวิตเราจะเห็นเลยค่ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
สิบเก้าสิบเนี่ยวันนี้เก้าสิบสี่รายด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยห้าองค์กรวิชาชีพ
เขามีการออกมาประกาศเรียกว่าสนับสนุนเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
โดยมีการระบุบอกว่าตามที่มีบทความเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ออกไปนะคะ
บอกว่าวัคซีนโควิดสิบเก้าที่เราฉีดกันแล้วเนี่ยสามเข็มหรือว่าจะสี่เข็มเนี่ย
ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิดได้ ซึ่งขณะนี้เนี่ยการป้องกันอาการรุนแรง
หรือว่าเสียชีวิตที่แบบเรากำลังสงสัยกันอยู่เนี่ยมันเริ่มกลายเป็นว่า
มันเป็นที่สงสัยแล้วว่าเนื่องจากว่าการฉีดวัคซีนที่มันมากเกินไปเนี่ย
ภูมิคุ้มกันที่ได้มันอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีต่อร่างกาย
มันอาจจะกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่แบบว่าเข้าข้างกับไวรัสค่ะ
ก็คือว่าผู้ติดเชื้ออาจจะมีอาการหนักเกิดขึ้นได้เมื่อมีการติดเชื้อ
แล้วก็เพิ่มการอักเสบได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะบอก
ถ้าเราฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันไปเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการติดเชื้อ
อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นรู้แต่มันจะป้องกันเรื่องของอาการรุนแรง
หรือว่าการเสียชีวิตปรากฏบอกว่าเอ๊ะตอนนี้มันกลายเป็นว่าการฉีดวัคซีนมากมากเนี่ย
มันอาจจะไปทำให้ มันไปเข้าข้างเชื้อไวรัสขึ้นมาอย่างนั้น
กลายเป็นว่าเราอาจจะแบบว่าเกิดอาการรุนแรงมากขึ้นด้วยซ้ำ
ซึ่งห้าองค์กรวิชาชีพเขาก็เลยออกมาประกาศร่วมกันห้าองค์กรนะคะ
เรื่องดังกล่าวต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าวัคซีนโควิดสิบเก้าที่ใช้อยู่เนี่ย
ผลิตขึ้นโดยส่วนของเชื้อที่เป็นสาเหตุของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่สายพันธุ์ดั้งเดิมแรกๆนู้นเลยค่ะ
ทีนี้มันมีการระบาดของโอมิครอนออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ย
มันลดลงอย่างมากในคนที่ฉีดวัคซีนกันแค่สองเข็ม
ใช่ค่ะยิ่งใครที่แบบว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มเกินกว่าสามเดือนแล้วเนี่ย
ควรจะได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน

สอง ยังไม่มีข้อมูลทางคลินิก
รวมทั้งงานวิจัยนะคะขนาดใหญ่หรือว่าการศึกษาในโลกแห่งความเป็นจริงเลยว่า
แสดงหลักฐานให้เห็นว่าการได้รับวัคซีนที่มันมากเกินไปเนี่ย
มันจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีต่อร่างกาย
แล้วก็กลายเป็นภูมิคุ้มกันที่เข้าข้างไวรัส
แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่แสดงว่า
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเมื่อป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
มีการอักเสบของอวัยวะต่างมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน
แต่กลับพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ย
มันช่วยลดการอักเสบของอวัยวะต่าง
รวมทั้งลดการเกิดอาการภายหลังโควิดสิบเก้าด้วย
ข้อที่สามก็คือถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย
จะมีความพยายามในการผลิตวัคซีนรุ่นใหม่ออกมาอีกมากมายเนี่ยนะคะ
ที่มันมีประสิทธิภาพที่ดีต่อเชื้อสายพันธุมิครอน
แต่ว่ามันยังคงอยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัย

ยังไม่แน่นอนว่าวัคซีนชนิดใหม่
จะสามารถผลิตออกมาใช้ทั่วไปได้เมื่อไหร่ในอนาคต
ก็เลยยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น

ที่ผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นสัมพันธ์ดั้งเดิม

ให้เราเริ่มนับเข็มสามแล้วด้วยซ้ำไป
วันนี้อย่าไปนับหนึ่งสองต้องลืมมันไป
ค่ะนี่แหละผู้สูงอายุนะคะ
คนมีโรคประจำตัวกลุ่มหกศูนย์แปดอันนี้
เน้นย้ำจริงว่าคุณต้องออกมาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจริง

ฟังปุ๊บแล้วก็เวทอมินิตสี่พอก่อนเนอะ
คือเนี่ยก็มันมีทฤษฎีนี้ออกมาไงว่า

อย่าลืมว่าไอ้หนึ่งสองฉันไม่นับแล้วนะ

แต่ก็ถ้าสมมุติอย่างที่บอกแรกอะเรามันอาจจะหมดไปแล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าวัคซีนมันหมดเร็วนะภูมิอะแต่ก็อย่างที่บอก
ว่าวันนี้ไอ้การวิจัยมันออกมาใหม่ว่าเฮ้ยไอ้สายพันธุ์วันนี้ถ้า
เราอ่านข่าวอะมันกลายพันธุ์เร็วพอ
เดือนหน้าน่ะที่ซื้อโมเดิร์น่าหมดอายุแล้วนะเธอ เพื่อนที่เป็นหมอเขาไปฉีดกันแล้วแม่เข็มห้านะ

ดี นี่แหละ

แล้วก็ไอ้พวกที่เราซื้อเอาไว้อะก็ยังไม่ได้ใช้ใช้ยังอะ
แต่ว่าพอดีโชคดีไปบางโรงพยาบาลเขาก็จะมีแบบขยายเวลาออกไป
คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติพวกเราซื้อไว้ตอนนั้นที่ยังใช้ไม่หมดอะ
ตอนนี้เขาเอาไปแจกคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็โอเคนะ
เพราะว่าคนอื่นก็จะได้ฉีดกันไปค่ะนะฮะช่วงนี้เขาบอกว่าก่อนสงการนี้เป็นไฮไลท์เนาะของแต่ละจังหวัด
เกณฑ์ทหารจะมีแบบทั้งความแซ่บความสนุกความแบบว่าเด็ด
คือแต่ละคนนี่เรียกว่าพกของขลังบางคนก็หากรรมวิธีต่างนานา
เพื่อที่จะแบบเอาล่ะตอนฉันไปจับใบดำใบแดงเนี่ยเผื่อจะช่วยได้จะได้รอดอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวสักพักก็จะมีการรายงานว่าดาราแต่ละคนใครไปไหนกันบ้าง
แต่ก็วันนี้เราไปกันที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฮะกำลังจะเล่า
คนตกมาขอภาพเต็มเลย มามามามาฟังฉันเล่านะ

มันเป็นอะไรตอนอยู่ผมว่านะครับอะไรอย่างนี้

เออฉันก็เป็นฉันเป็นพิธีกรชื่อดังเธอ
เขาว่ากันว่า

จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาได้มีการตรวจคัดเลือกทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อย
ผู้ชายที่เกิดพศ๒๕๕๙

คือเอาง่ายเลยคือคนที่เกิดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย

เนี่ย อะเราไปดูบรรยากาศบรรยากาศนี่ก็แน่นอนพ่อแม่พี่
น้องญาติพี่น้องก็ส่งบุตรหลานเนี่ยเข้ามาร่วมการคัดเลือกนะฮะหลายคนก็เดินทางมาทำการยื่นการผ่อนผัน
อีกด้วยไฮไลท์จริงคือการจับสลากใบดำใบแดง ซึ่งในช่วงที่บีบหัวใจ
คือช่วงห้าคนสุดท้าย ห้าคนสุดท้ายเนี่ยเพราะเหลือใบแดงอยู่แค่ใบเดียว
พระสงฆ์เพียงรูปเดียวที่มาร่วมคัดเลือกเนี่ยก็ยังไม่ได้จับ ผลปรากฏว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ยจับ
ได้ใบดำส่วนคนต่อมาเนี่ยจับได้ใบแดงทำให้อีกสามคนที่เหลือเนี่ยได้ใบดำไปทันทีเลย ถูกขณะเดียวกันในโลกออนไลน์เนี่ย รอดไปเลย
ก็มีการแชร์คลิปวิดีโอฮะภาพบรรยากาศการเกณฑ์ทหารโดยคลิปเนี้ย
เกิดขึ้นระหว่างที่หนุ่มคนหนึ่งต้องจับใบดำใบแดงแล้วเพื่อนสนิทเนี่ย
จึงพากันไปให้กำลังใจโอ้โหตายกองเชียร์ประหนึ่งเล่นคอนเสิร์ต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

ต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ

ข่าว ฮะ อุ้ยมือมือไม้อ่อนหมดแล้วเนี่ย หญิงสุดทนเข้าแจ้งความเอาผิด
เพื่อนบ้านวางยาสุนัขตายเกลื่อนเจ็ดตัว ทำไมเขาเลี้ยงเยอะจังเลยเธอ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะผมกำลังจะอ่านเหมือนกันนะครับ
บ้านผมไม่ได้อยู่ติดกับบ้านเขานะฮะ ผมก็คงจะไม่รู้เหมือนกันเออ
คือนางสาวปริศนาขาวกระโทก ก็เป็นเจ้าของบ้าน เขาคือใคร
เจ้าของหมาเนี่ยแหละฮะเขาอยู่ที่หมู่หกที่ตำบลมาบตะโกเอน
ที่คอนบุรีมาบตะโกเอน คอนบุรีนครราชสีมา อยู่ตรงแถวไหน
เขาบอกว่าสุนัขที่เลี้ยงเนี่ยนะเป็นพันธบูเทอเรีย
แล้วก็สายพันธุ์ทั่วไป เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่า
ทางนางสาวปริศนาไปร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เนี่ยครับทางด้านนางสาวปริศนาเปิดเผยนะบอกว่าปีนี้สุนัขของตนเองเนี่ย
วางยาเบื่อมากกว่าสิบครั้งแล้วได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนานานะครับ
ที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกัน เพราะมักจะก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อยู่เป็นประจำตนเองพยายามจะเข้าไปพูดคุยนะ
คือสงสัยว่าไอ้คนนี้แหละคือผู้ก่อเหตุ
แต่เพื่อนบ้านคนนี้ไม่ยอมออกมาพูดคุยด้วย
ไม่ยอมออกมาชี้แจง อยากให้ตำรวจหรือคนที่แก้ไข
ปัญหาได้ ไปพูด คุยกันหน่อย ตายอู้ตายแล้วหมาตายเธอบาป้เนาะ บาปนั่นน่ะ บาป จริงๆนะน่ะ โอเนี่ย โหดูสิไปไปไปสงสารเขาอย่า เลยมันมันดูทรมาน อย่าไปเปิดเลยไม่ดีหรอก ไปเปิดเลยภาพอย่างนี้ปั๊บ ไอ้น้ำต้องนาทีภาพอย่างนี้มึงเปิดจังนะ จริง สงสารน้อง ๆฉันไม่ได้เป็นคนรักสัตว์นะแต่แบบว่าอย่างเงี้ยไปทำเขา ตายอย่างเงี้ยมันตายทรมาน แล้วจริงๆอืม อืม วันนี้ที่นครศรีธรรมราช เขาบอก น้ำท่วมหนัก เหมือนนครศรีธรรม ราช ค่ะ น้ำป่า
ใช่น้ำป่าทะลักค่ะน้ำป่าจากคลองท่าดีคิริวงเนี่ยนะคะ
ไหลหลากเข้ามาถึงอำเภอเมืองแล้วด้วยก็คือเข้าท่วมหลายซอยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซอยรามราชท้ายน้ำซอยมุมป้อม ซอยชุมชนบ่อทรัพย์
ชุมชนท่าช้างชุมชนประตูขาวชุมชนสารีบุตร
ชุมชนสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะคะก็ทำให้ประชาชนต้องรีบอพยพ
ขนของขึ้นที่สูงแล้วก็ต้องนำรถยนต์เนี่ยค่ะออกมาจอดไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครศรีธรรมราชก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบ
แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังภัยจากน้ำท่วมฉับพลัน
จากนั้นตำรวจชุดเทศกิจของเทศบาลก็มีการลงสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยรอบเมืองเลยค่ะ
ก็พบว่าน้ำเนี่ยเริ่มหลากเข้าตัวเมืองในช่วงเช้า แล้วก็เพิ่มระดับขึ้น
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เผยว่าหากฝนไม่ตกลงมาเพิ่มคาดว่าในช่วงเย็นนี้นะคะ
ระดับน้ำก็จะลดลงเนื่องจากว่าน้ำระบายลงสู่ทะเลอ่าวไทยได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ
แต่จริงต้องบอกว่าตอนนี้ฝนเริ่มทิ้งช่วงห่างแล้ว
จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการออกประกาศเตือนแจ้งประชาชน ภาคใต้ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากต่อไปได้อีกหนึ่งถึงสองวัน

โอ้โห
นี่แหละน้ำป่าไหลหลากจริงจริงแล้วมา

แล้วก็หลากลงมาจากน้ำตกข้างบนเขาลงมาเลยค่ะ
คืออำเภอศรีชนตอนนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนนะคะ

ริมตลิ่งริมคลองระดับน้ำก็ยังท่วม

นี่มดดำรถเมย์พักนี้โดน

ตลอดไหม ตลอดวันนี้ก็มีโทรมา ใช่ไหม โดนเดี๋ยวนี้มันด่ากลับนะเธอ ทีมงานจะโดนด่ากลับ หนูโดนทุกวัน พี่ก็โดนทุกวัน

เดียวสามสิบกว่าสาย จริงๆ พี่ตอนแรกก็แบบก็ตอนแรกก็ด่านะ แล้ว เธอทำยังไงเธอทำยังไงเธอ สามสิบ เลยเหรอแต่
ด่ากลับนะเดี๋ยวนี้มันด่า พอตอนหลังไปว่า น้องครับพี่ขอร้องนะคือ
โทรหาพี่เลยพี่ไหว้ แล้วนางว่าไง ก็มันเป็นหน้าที่อะนะมันบอก มันแบบมัน ไม่นางไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเองนะเธอ เขาจะแรนดอมเขาจะแรนดอมเบอร์ เดี๋ยวนาง โทรเยอะมาก โทรเยอะมากโทรเยอะจริงๆแบบไม่ ปวดหัวเลยไม่รู้ทำยังไง จริง
บางบางทีก็โทรมาทวงหนี้เออ
เป็นไหม หนูมีหลายแบบมากเลย

รู้ชื่อหนูอีกพูดชื่อมาก่อนอย่างนี้พี่
ของพี่โทรมาก็บอกเอออะไรนะนั่นใครพูด

ผมไม่ใช่ครับแล้วคุณอะไรผมผมชื่อทรงชัย

เขาบอกอ๋อแล้วครั้งนั้นโทรผิดเขารู้เหมือนเขารู้ว่าเป็นพี่ละ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางบางทีก็โทรมาแล้วก็พยายามเหมือนแบบว่า
เอ่อทวงหนี้ก็มี
ทวงหนี้เนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยคุณไปติดหนี้

ด่าเมื่อวานนี้ไงที่แบบว่า
คนที่แบบว่าโทรมาหลอกคนอะที่เป็นคลิป
คือไม่มีเงินให้หลอกแล้วค่ะอุ้ยอีโจร
กันไปใหญ่แล้วเนี่ยมันบ้าไปใหญ่แล้วอ้าวทำไมมึงจนเพราะมึงจนน่ะสิ
นึกออกป่ะด่าเขาอีก มันด่าผมไอเฮียเลย
อีกคนนึงเจออะไรรู้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า

กลัวที่ได้ดูคลิปมันจะแบบเอางี้กูไปทำงานกับมึงเลยดีกว่า
มึงได้วันละเท่าไหร่อู้เดือนหนึ่งได้เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออเออนี่ตอนนี้คือเวลาโทรมาเนี่ยพอแบบ
โทรมาเออโทรจากทวงหนี้นะ

โทรมาทวงหนี้พี่จริงเนี่ยพี่โดนตัดบัตรไปแล้ว

ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าอันไหนคือเรื่องจริง
อันไหนคือสิ่งที่มาหลอกลวงอยู่ตอนนี้คือตอนนี้

เขาติดต่อมาแล้วคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
แล้วกดวางแล้วเขา เธอบัตรเครดิตนี่มันตัดดอกเบี้ยเป็นวันนะ
เธอ ไม่รู้ทำยังไงแล้วเนี่ยชีวิต เลยวันกำหนดแล้ว คือเลยวันที่กำหนด มันคิดเป็นวันนะดอกเบี้ย บัตรเครดิตเนี่ยน่ากลัว ใช่ใช่พี่หนุ่ม ก็ให้ทำยังไงอะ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
ตั้งใจ เพราะว่า จริง ขนาดเข้ารายการอะ เข้าโหนอยู่ยังโทรเข้ามาเลย พี่ก็พี่ก็รับอย่างเงี้ยพี่ ตอนนี้บางทีเวลาสั่งของออนไลน์ก็จะมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเหมือนกันไงว่าอาจจะมาส่งของบางทีก็ไม่รับพอไม่รับเอาเขาก็ไม่ส่งของไม่ได้อีก คนที่โดนบ่อยๆคืออะไรรู้ไหมพวกที่ชอบซื้อของออนไลน์ ก็เบอร์มันอยู่แล้วแม่ แล้วทุกวันเนี้ยความน่ากลัว
การตัดจากบัตรเครดิตทุกวันนี้มันไม่ใช่จากตัดจากบัตรเครดิตอย่างเดียวถูกต้องป่ะ
มันตัดจากบัญชีอะ แล้ว เราต้องใส่ ข้อมูลถ้าอย่างนั้นเรา ซื้อไม่ได้อะ ใช่ อยู่ที่เราเลือกได้
นั่นแหละคือคำถามว่าในอนาคตความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหน
แต่อย่างสมมุติถ้าเกิดเราเดินกับตัวเองเรายังรู้ทันไหมแต่กลัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านเดิน ใช่
เขาบอกว่าถึงทุกวันนี้มันเปลี่ยนระบบแบบว่า มันมีมุกใหม่ใหม่มาตลอด แล้วเขาเชื่อเลยนะ
คือตัวพวกเขาเองเหมือนกับว่าโดนทำยอดอยู่แล้วโดนทำยอดในแต่ละวันแต่ละวันอยู่แล้ว
แต่วันนี้คนรู้เกือบหมดแล้วนางก็คงจะยอดตกนางก็ต้องคิดหามุกใหม่ๆมาตลอด ก็ เอ ไอ ไง ก็เดี๋ยวนี้เป็น เอ ไอ เห็นไหมรูปตำรวจ
ตั้งแต่แบบว่านานแล้วเอาภาพเก่าเขามาใช้
แต่เราเป็นรองผู้กำกับใช่ไหมเธอจนตัวนี้เขาได้ตำแหน่งแล้วรู้สึกจะเป็นชื่อเติร์กใช่ไหมฮะอยู่ที่ชนบุรี
ตำรวจหล่อไม่ได้คุณเนี่ย ติดตาม

ดูข่าวเที่ยงของเธอไงเวลาเธอเล่าฉันได้ภูมิปัญญาใส่สมอง
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณดิวริสรานะครับ
กลัวคนเข้าใจผิดไม่ได้จัดงานมั่น

เคที่ดอกัน

เบาซึมไวสบายผิว ไปค่ะ อืมจริง ไปงานเยอะไม่ไม่ถามพี่หนุ่ม
ไม่เพราะว่าหนูเห็นพี่ไปออกงานล่าสุดมา

งานเขาเริ่มตั้งแต่สี่โมงไม่ยอมลงไป
ไม่ลงจากรถงานเลสเลยห้าโมงนู่น ห้าโมงค่อยลงเพื่ออะไรอะ
มันกลัว มัน กลัวมือสั่นแบบว่าถามพี่ก้องพี่ก้องมือ สั่น
ทำไมเป็นอะไรวะทำไมกูกลัววะอะไรอย่างเงี้แบบมันเคยกลัวไง
โอ้อีหนุ่มอยู่กับแกน่ะมันไม่ต้องกลัว
แต่หมายถึงว่าเวลาไปเจอคนอื่นมันกลัว
ดัดจริตทั้งที่ยังงงตัวเองว่าเมื่อก่อนตัวเองแบบ

เขาถามว่าเออคำถามมานั่งเมื่อวานมานั่งสละตะตัวเอง

พมาศอะไรอย่างเงี้ยมึงพาไปได้ยังไงก่อน
แหมแล้วทีแม่หลอกพี่หนุ่มไปเล่นหอแต๋วแตกล่ะ อันนั้นไปเอง
อยากพาไปเที่ยวไงอยากพาไปเที่ยวโคโยตี้
รยากาศโอ้โหพากูเข้าไปกินไปเที่ยวคน
ตี้โอ้โหสามร้อยหกสิบองศาหนุ่มหนุ่มหนุ่มกูเป็นกระเทย นี่เหรอแม่
ด่าใหญ่เลยนะด่าแบบด่าด่าลั่นเลยอะ

อย่างเงี้ย เสมอหน้า เออ มาเต้นล้อมรอบ

หนุ่มกูเป็นกะเทยกูอยากกินผู้ชาย

เธอให้พาไปกินยาพาเรากินยาพาเราปวดหัวเลยเหรอ?

เป็นงานอีเวนต์ต้องรอหนุ่มเที่ยวโคโยตี้ไงมึง

เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ชีวิต
เสมอหน้า ยืนเสมอหน้า โอ้ย โอ้เหรอ

โอ้คุณไม่รู้จักแต่มันผ่านมาแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วไงเธอ

ไปกับพี่หนุ่ม ค่ะเบอร์หนึ่ง

จังหวัดไหนอะพี่มดไปจังหวัดไหน อีหนุ่มรับได้ยังไงแล้วแต่ ไม่แต่
อันนั้นน่ะคือเขาให้เงินเยอะ แล้วก็

พิศนุโลก เจอผี เออ
ไงแบบไปแล้วตอนนั้นดาราดังเนาะ

ไปไหนกันวิ่งกันกรูมาเนี่ย

ใครจะไปอยู่ล่ะผีดุจะตายห่าจริง
แล้วผีอารวาสทุกห้องอะถามหนุ่มสิ

ยายดิวสรุปยายดิวมีลูกแล้วเนาะ ค่ะ
ก็น่าจะสักสามเดือนกว่าแล้วล่ะนะฮะ
แต่หลายคนก็เกิดความเข้าใจว่าเมื่อวานนี้เป็นงานมั่นของนางหรือเปล่า

ก็เพื่อนนางไงกุ๊บกิ๊บเอ้ยยายแอร์เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนสนิทนางทั้งหลายอะ
หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องน้อยใจนะ

เขาเรียกอะไรนะดาราเขาชอบจัดงานเวลามีลูกกับเธอ

บี้ชาวเวอร์ Baby shower กันเหรอเธอ

เอองานเบบี้ชาวเวอร์อะไรอย่างเงี้เขาบอกไม่ใช่งานมั่น
แล้วก็มีแบบเพื่อนผู้ใหญ่พี่น้องเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะ

ก็เข้ามายินดีในโพสต์ดังกล่าวดีใจด้วยนะครับ
ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วแต่มิตรภาพดีก็ยังมีให้กันเสมอ

ใช่นี่ชุดหนึ่งเหรอ อันนี้ชุดก่อนก่อนหน้านั้น จะมีอีกชุดหนึ่งที่ที่คนบอกว่า น้ำลงสิ เออ ขึ้นจากเมื่อก่อนนางตัวเล็กๆ
ไม่คือก่อนหน้านี้ก่อนที่มีงานวันนั้นคือหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า

มีคนเขาเขียนเข้าไปในคอมเมนต์ของคุณดิวเยอะมาก

อีกสามเดือนรถเมย์จะพูดใช่ไหม

พี่นี่นะล่อซื้อตลอดเลยเนี่ยเออ

อีกสามเดือนประกาศแล้วนะ เอาละ พี่รอนะ

พี่อย่าเร่งรัดสิยังไม่รู้เลยเออ
เดี๋ยวมีน้องจะบอกพี่ก่อนเลย

หนูไม่ได้พูดนะ นี่นี่
นี่ตอนนี้ชุดนี้พี่เนี่ย

ชุดนี้ชุดนี้นี่ค่ะ

มดดำเมื่อไหร่มีลูกอะ มีเมียไม่

เรามีผัวเราผสมพันธ์ยังไงมันถึงจะมีลูกล่ะเธอ

ไม่แต่มดดำก็น่าจะน่านั่นนะน่าแบบว่า

เมื่อกี้ยังเล่าเรื่องพาไปเที่ยวโคโยตี้ไม่เอาอยู่เลยเนอะ

คุณจักรจันทร์คำสิริค่ะก็มีการแปลงโฉมออกมา
ใส่ชุดนางสงกรานสวยสง่างามมากนะคะ
คือแปลงโฉมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไปดูภาพ
เหล่าแฟนคลับแล้วก็คนในวงการบันเทิง
คอมเมนต์กันเพียบเลยชื่นชม
คือสวยเนี่ยนะคะ นี่ไง
แปลงตัวเองเป็นนางสงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
คนก็คอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเจ้าตัวกัน

สวยนะ อ่า
ใช่ค่ะ มามาใน
ยืนพี่ ใช่ค่ะ อ๋อปีนี้ยืนเหรอ

อยู่ของเธออยู่คนเดียวนะอีหนุ่มอีผี อีบ้า

อีบ้าเหมือน หนูเข้าใจว่าสุศิษดาพรตลอด
ใช่เขาชื่อสุศิษดาพร
พ่อแม่ตกใจเลยสุชาติดูอยู่
พ่อเคยไปตั้งชื่อสุนทรพรตอนไหนวะ

เขาบอกไอจีแทบแตกเมื่อน้องกราฟ
โพสต์ภาพ คู่กับคนนี้ อ้าว
แน่นอน กราฟนะฮะกราฟกำเนิดพลอยคนไหนคนนี้

โพสต์ภาพคู่กับน้องไบร์ทอ่า
ซึ่งจริงทั้งสองของคนในต่างค่ายกันนะ
แต่ว่าเวลาเขาลงสนามเตะบอล

พระเอกช่องสามแล้วก็ไบร์ทวชิรวิทย์

ทางฝั่งของกราฟเนี่ยก็โพสต์ภาพคู่กับไบรท์

มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลย

ผมผมผมเผ่านั้นไม่ต้องเซ็ตเลยเนอะ

คือกราฟนี่เขาเป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้ว

พี่ลบทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหมที่พี่พูดอะ
มันเป็นยี่ห้อของยาค่าย่าเหรอ

ไม่รู้จักมาแล้ว เจ็บช้ำ เอาไปพักสักครู่
เดี๋ยวกลับมา เอาล่ะอะไรอีกล่ะพี่หนุ่มอยากได้เนอะ
เสื้อทีมนี้เนอะ ทีมนี้ เสื้อทีมไหน โอ้ยมันเสื้อยาฆ่าย่า

ตอนนี้พี่หนุ่มแบบความจำเขาแบบลบออกไปหมดแล้ว

ไปพบกับคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วนะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ